พูดถึงเรื่องของวัยเรียนวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นมัธยมอุดมศึกษา
ช่วงนี้เขาก็บางคนเรียนไปด้วยแล้วก็หางานทำไปด้วยแต่เน้นไปที่เรื่องของงานพาร์ทไทม์เนี่ยนะคะ
นักเรียนกลุ่มหนึ่งเข้าไปสมัครงานที่ร้านสเต็กชื่อดังในจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งผู้จัดการก็ดูใบสมัครแล้ว ดูที่เรื่องของเงินเดือนทำไมขอเยอะจังอะ
บางคนขอเป็นหมื่น ผู้จัดการตัดสินใจค่ะ ทิ้งใบสมัครนี้ ทิ้งเฉยๆไม่พอถ่ายรูป
แล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์คนที่มาสมัครเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน
คนที่เขาเห็นเขาบอกทำได้เหรอแบบนี้มันเป็นการไปละเมิดสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า
เขามีสิทธิ์ที่จะเขียนเขามีสิทธิ์ที่จะขอแล้วเนี่ยค่ะโพสต์มันเห็นชื่อนะมันเห็นหน้าเนี่ยนะคะ
ผู้จัดการร้านสเต็กชื่อดังเนี่ยนะคะย้ำว่าอยู่ในนครราชศรีมาค่ะที่มาที่ไปก็คือเอาภาพใบสมัคร
ของคนที่มาสมัครงานพาร์ทไทม์โพสต์ไว้แบบนี้แล้วก็ระบุข้อความไปเรียนให้จบแล้วหางานทำให้ได้ก่อนนะคะ
ค่อยมาขอเงินเดือนพาร์ทไทม์ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ติดแฮชแท็กหนูเข้าใจคำว่าพาร์ทไทม์ไหมคะ ครับ
ถ้าคำที่ผู้จัดการเขียนมาหนูไม่เข้าใจค่ะสะกดผิด
Pass Pass time จริงๆต้อง part นะฮะ Part time อ่า
ติดแฮชแท็กอีกหนึ่งอันด้วยถ้ารับเอกสารสมัครด้วยตัวเอง ฉันจะฉีกใบสมัครต่อหน้าให้พร้อมด่า
เอาใช้คำรุนแรงมากขึ้นเรื่อย แต่ที่สำคัญคือเอาใบสมัครของน้องๆเนี่ยเขามาโพสต์ไว้แบบนี้ มันก็
อันนี้นะเสียหายเหมือนกันนะ ใช่ค่ะเอามาเรียงไว้แบบนี้แล้วก็โพสต์ถ่ายแล้วก็โพสต์เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะชาวเน็ตเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ ใช่ค่ะกับการที่ผู้จัดการเนี่ยมาทำแบบนี้ ครับชาวเน็ตเดือดแล้วฮะ
เขาบอกว่าข้อมูลส่วนตัวนะที่เวลาเขาเขียนลงไปในใบสมัครมันถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว
เอามาเผยแพร่ไม่ได้ แล้วก็เห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าตอบแทน ถ้าคุณในฐานะผู้จัดการไม่เห็นด้วย
เห็นว่ามันไม่เหมาะสมกับบริษัทก็ไม่ต้องจ้างสิ ไม่ควรมาโพสต์แบบนี้ เออนะฮะ คือชาวเน็ตเขาก็เอาเรื่องที่ผู้จัดการเนี่ย
โพสต์ใบสมัครต่างๆเนี่ยเอามาโพสต์ต่อแล้วก็เอาข้อความของผู้จัดการเนี่ยโอ้โหที่ไปเหมือนดูถูกดูแคลนนักเรียนที่เขามาสมัครพาร์ทไทม์เนี่ยเอามาโพสต์ต่อเหมือนกันแล้วก็เขียนตำหนิบอกว่าคุณเป็นถึงผู้จัดการร้านแต่จิตใจเนี่ยไม่ได้เลยนะเห็นแล้วปี๊ดเลย เออคนในโลกโซเชียลบอกปี๊ดเลยเขาผิดตรงไหค่ะอ๋อ นก็ไม่ควรที่จะมาโพสต์แบบนี้คุณเข้ามาทำในตำแหน่งนี้ก็จริงแต่ไม่ควรทำแบบนี้ใจ
ใจเราคุณคิดสิเห็นใจน้องเขาอยากทำงานเห็นใจพนักงานเหมือนกันที่สำคัญเขาจะเขียนเงินเดือนเท่าไหร่ก็สิทธิ์ของเขาคุณจะรับหรือไม่มันก็สิทธิ์ของคุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาเขามาโพสต์ประจานแบบนี้แย่มากแล้วก็แฮชแท็กร้านสเต็กชื่อดังแห่งหนึ่งในโคราชนะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอีกมากมายเลยนะฮะโดยเฉพาะที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ผู้จัดการ